แต่ก็อยู่ในฐานะแฟนแล้วก็ที่รักกันมาหลายปีแล้วนะคะ
สำหรับคุณแดนแล้วก็คุณแพตตี้นั่นเองค่ะ
คู่นี้ความหวานมีให้ตลอดเลยนะครับ
แล้วช่วงนี้เนี่ยพี่แดนเขาอยู่ที่คอนโดเนาะ
ก็ต้องแยกกันไปตามสถานการณ์โควิดนะคุณผู้ชมเนาะ
เนื่องจากว่าบ้านพี่แดนมีคุณพ่อคุณแม่หลานเล็กอยู่
ก็เลยไม่อยากออกไปไหนมากไม่อยากจะให้มาเสี่ยง
เพราะพี่แดนเนี่ยก็ต้องออกไปทำงานนอกบ้านบ่อยใช่ไหมคะ
อยู่คนเดียวแบบนี้ทำไงก็ต้องดูแลตัวเองกันไปนะคะ
ล่าสุดนี้นะคะพี่แดนเขาโชว์สกิลการทำอาหารกันไปแล้วจ้า
นี่เมนูสปาเกตตี้ผัดซอสเห็นแล้วหิวไหมคะ

เพราะว่าพี่แดนเนี่ยเขาบอกเอาไว้บอกว่าซ้อมเป็นพ่อบ้านแล้วนะ
เคยคิดนะว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยมีใครสักคนที่ใจกล้าจะยอมพลีใจให้ผมดูแลเขาไปตลอดทั้งชีวิต
สิ่งหนึ่งที่แดนอยากทำให้ก็คือการเสิร์ฟอาหารอร่อย
ให้เขาอารมณ์ดีได้ เช้าไม่พอเสิร์ฟกลางวันด้วยเสิร์ฟเย็นและเสิร์ฟก่อนนอนรวมไปถึงตอนฝันโอ้โห น่าจะใช่ แล้วพี่แดนบอกว่าต่อให้ผมไม่ หิวอะ อันนี้คืออาหารใช่ไหม จะอ้วนเอานะพี่แดน
มีพรสวรรค์ในการทำอาหารแต่ผมเชื่อในเรื่อง
ของพรแสวงรออีกนิดนะ
คำว่ารออีกนิดเนี่ยคุณผู้ชม พี่แดนเนี่ยตั้งใจจะบอกใครหรือเปล่าเออหรือว่าเราเติมคำในช่องว่างไหมแพตตี้รออีกนิดนะอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ ได้ได้

ซึ่งในคอมเมนต์ค่ะเสียงเชียร์ก็ไปในทางเดียวกับดิฉันนี่แหละค่ะนะฮะ
หลายคนแสดงความยินดีล่วงหน้าไปถึงสาวแพตตี้กันแล้ว บอกว่าโอ้โหโชคดีจริงๆมีพ่อบ้านน่า

พูดถึงน้องแพตตี้ก็ตามไปส่องวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของน้องหน่อยช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
น้องเองก็อยู่บ้านเก็บตัวไม่ออกไปไหน

สวยมากนะคะมีคำเมืองหลุดออกมาสวยปะนี้
เขาเล่นกับน้องหมาน้องแมวเนี่ยเขาไป
แพตตี้เนี่ยเขาอยู่บ้านอ่านหนังสือแล้วก็บอกว่ามีหนังสือกับนีออนเป็นเพื่อนคลายเหงา
นีออนนี่ก็คือน้องหมาเขานะคุณนะเออแต่ถ้าเธอมีเราเนี่ยไม่เหงาแน่นอน
แคปชั่นน้องอังเขาหยอดเก่งไม่แพ้พี่แดนเลยนะคะ
คนหนึ่งก็ทำอาหารคนหนึ่งก็อย่างนู้นอย่างนี้นะคะ
แล้วแฟนยืนยันคำเดิมเลยนะว่ารอรูปคู่กันอยู่
ล่าสุดเนี่ยแคปชั่นพี่แดนเขาลงรูปกินน้ำใช่ไหม
พี่แดนบอกว่าให้กินน้ำเยอะ ไหนยายพลอยมีภาพ
ถูกต้องเนี่ยเขาบอกไว้นะว่า
แดนบอกว่ามีผลวิจัยบอกว่าการดื่มน้ำเจ็ดแก้วต่อวัน
จะช่วยทำให้หน้าเด็ก
และฟังดีนะคะมีแฟนเด็กกว่าอายุของเราถึง
ปี ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ

คืออยากมีแฟนเด็กมากขนาดนั้นเลย

แต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ที่เขาเมาส์กันบอกว่าคุณแดนแพตตี้เลิกกันเนี่ยไม่จริงเลย